ไปที่ไหน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเอา ไม่ยา
ไปไหนเอาไปไหน รถรถอยู่เราเต็มเลย ใจเย็น ไม่ไม่ ใจเย็นครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ เอาไปไหนพี่ครับไปไปไหนกันครับ

ได้บอกได้ใช่ไหมฮะ เอาละระวังระวังระวัง ไม่มีอะไรพี่เขามีนโยบายมาแบบไหนครับพี่ยังไงก็คุยกันได้นะเราประชาชน
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ รถรถรถอยู่ ไหนรถอยู่ไหน รถอยู่ไหนไม่เข้าใจนี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว